คุณผู้ชมก่อนจะไปดูการไล่ล่าเป่ากระนวลใช่ไหม
มาดูการวางแผนจับพ่อค้ายาบ้านะครับ
ที่อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อน
อันนี้ก็ไม่น้อยได้ผู้ต้องหาสามคน
ยาบ้านในเกือบห้าพันเมตร
คุณผู้ชมครับจับยังไงไปดูฮะ
คุณผู้ชมครับปฏิบัติการครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง

ส่วนที่กำลังกันเข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านพัก
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลคลองพระยาบรรลือ
อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

หลังจากได้รับการร้องเรียนบอกว่าคนในบ้านหลังนี้ลักลอบขายยา
แล้วขายให้ใครอะขายให้วัยรุ่นในพื้นที่และระแวกใกล้เคียง
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามคน
คือนายสุชินชมฉลาดนายสุราชผลมะตูม
และนายสุริยาการศรีชายึดยาบ้าได้ทั้งหมดนะครับ
เมตรไอซ์บรรจุในถุงน้ำหนัก สี่สิบเจ็ดจุดสามสาม กรัม
ปืนไทยประดิษฐ์แบบลูกโม่หนึ่งกระบอก
เบื้องต้นนายสุชินเนี่ยรับสารภาพบอกรับยาบ้ามาเม็ดละ แปด บาทครับ

โอ้มันผลิตเยอะเหลือเกินวันหนึ่ง อะที่พี่เล่าให้ฟังวันก่อนอะ ค่ะ
รับมาเม็ดละแปดเอามาขายต่อเม็ดละสิบ โดยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผู้ใช้แรงงาน
หลังจากเสร็จสิ้นการสอบสวนนะครับตำรวจจึงแจ้งข้อหา
นายสุชินและนายสุริยาการ ฐานครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าเพื่อการค้า
ส่วนนายสุราชเนี่ยถูกแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าเพื่อการค้า
ครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรครับคุณผู้ชมครับ